อ้าวสิบสี่วันแล้วเดี๋ยวจะประมวลก่อนประมวลว่าตั้งแต่วันแรกเนี่ย
จนถึงวันนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนที่จะตามความคืบหน้าไป
อันนี้เพื่อนกันนะฮะแล้วก็มีกระติกเป็นผู้จัดการของคุณแตงโม
เขาให้ปากคำกับสพเมืองนนทบุรีให้การตรงกันหมดบอกว่า
นะฮะคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกหายไป
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตสามนำเรือที่ขาดการต่อภาษีมาใช้
ทั้งสองคนใช้หลักทรัพย์ประกันตัวไปสองแสนบาทครับ
แล้วก็จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่ม
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยมาย้อนให้ดูทำไมดูข้อหาไว้นะดูข้อหาไว้นะ
เดี๋ยวนักกฎหมายก็จะมาชี้เรื่องข้อหาด้วย
ทั้งห้าคนบนเรือในวันเกิดเหตุถูกเรียกมาให้ปากคำหลายครั้ง
มีการนำตัวไปลงเรือชี้จุดประกอบคำให้การทีละคน
ทีละคนจำได้ไหมอ่าจำได้นะครับ จำได้
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บหลักฐานเรือลำที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
มีการถอดใบพัดนะฮะไปตรวจสอบด้วย
พบเส้นผมคุณแตงโมที่ไหนบ้างที่กาบเรือด้านซ้ายด้านข้างแล้วก็ด้านใต้
ตำแหน่งที่คุณตังโมนั่งนั่นแหละตำรวจจำลองเหตุการณ์ตกเรือนะฮะ
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าขาคุณแตงโมพอตกเรือไปแล้วเนี่ยมันจะไปถูกใบพัดน่ะ อืม
อ้าวตำรวจแถลงบอกว่า สอบปากคำพยานไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดปาก
ตรวจกล้องวงจรปิดไปแล้วหกสิบตัวเฮ้ยดอมตำรวจบอกตรวจสอบคลิปยี่สิบคลิปเอง
ที่มันออกมาแล้วรวมของเมื่อวานของใหม่มุมใหม่เนี่ย ที่เรานำเสนอกันมาสองสัปดาห์เนี่ยนะน่าจะเกินยี่สิบแล้วนะ
สงสัยจะไม่มีว่ะไอ้อันล่าสุดเนี่ย หรือ ว่า หรือยังไง หรือหรือ หรือ ตำรวจมีในสำนวนแล้วแต่ไม่ไม่บอกเรา
เป็นไปได้เป็นไปได้นะฮะเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี

อ่า นะฮะแล้วก็ไปค้นบ้านจ๊อปใช่ไหม
ค้นบ้านจ๊อปแล้วไปพบวายนะครับ

ทั้งห้าคนบนเรือให้การลักษณะเตรียมกันนะ
ขณะนี้เนี่ยรอผลการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ที่ส่งให้โรงพยาบาลรามาธิบดี
โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากชาติไทย
จะไปเทียบไปเคียงร่องรอยบาดแผล

แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่า

จังหวะที่คุณแตงโมตกน้ำเรือแล่นแบบกระชาก
แล้วจากนั้นต่อมาคุณโรเบิร์ตก็ให้การยอมรับว่า

แต่มาทดลองขับเพื่อจะซื้อเรือ

ขณะนี้ตำรวจบ่งชี้ได้แค่เรื่องประมาทนะฮะ
เรื่องประมาทยังไม่มีหลักฐานใด
ชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม
แต่ตำรวจยังคงสืบสวนสอบสวนต่อไปฮะ

แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะแถลงมีความคืบหน้า
จะสรุปหรือเปล่าจะปิดคดีหรือไม่ปิดสำนวนหรือไม่

ไม่ได้ใช่ไหมคะ ผมว่ายัง ไม่ได้ เออ ไม่ ได้อะ

แล้วต้องบอกเลยนะละสายตาไม่ได้โดยเฉพาะช่วงค่ำดึกเนี่ยนะ

หรือไม่ก็รอดูในโซเชียลมีเดียก็ได้เดี๋ยวคลิปมาอีกเพียบเลย